คุณผู้ชมไปดูทะเลหมอก โอ้ดีครับ
เพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยที่มันมีป่าไม้เนี่ยมันก็จะมีทะเลหมอกตามมา
พาคุณผู้ชมไปที่พยาวเป็นจุดชมวิวอีกแห่งหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดเลยจริง
โดยเฉพาะเนี่ยค่ะช่วงเช้าแบบนี้
โอ้โหคุณอากาศมันน่าจะดีแสนดี
จิบกาแฟชมบรรยากาศ
แล้วก็ถ่ายรูปกันไปมองไปด้วยค่ะ

เพราะว่าที่นี่ค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเดินทางมาชมทะเลหมอกภูลังกา
อยู่ที่ตำบลผาช้างน้อยอำเภอปงจังหวัดพยาวกันมากมายเลยนะคะ
เพราะที่นี่ถือว่าเป็นทะเลหมอกที่สวยที่สุดในจังหวัดพยาว
แล้วก็ยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชมทะเลหมอกติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศไทยเลย
นี่ค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
ทะเลหมอกก็สวยงามชัดเจนมากขึ้นนะคะ
ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางกันมาไม่ขาดสาย
อันนี้นี่ยังน้อยนะผมบอกเลยคือถ้าเช้าเช้ากว่านี้ มันมาแบบปกปิด
มันจะขาวโพลนมากแต่ว่าคือบางทีเนี่ยนะคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเราไปถ่ายวีดีโอมามันจะขาวมันจะไม่ค่อยเห็นอะไร
แต่ถ้าเราไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองเนี่ยเราจะเห็นอะไรที่มากกว่าหมอกแน่นอน

ใช่ค่ะเรียกว่าไปซึมซับบรรยากาศได้ตั้งแต่เช้ามืด ตอนสายบรรยากาศก็จะเป็นอีกแบบนึง เพราะเราจะได้เห็นทิวทัศน์ของภูเขาเห็นไหมคะ ครับ
แบบสุดลูกหูลูกตาเลยบรรยากาศสายๆก็จะเป็นอีกแบบนึงตอนเที่ยงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง สวยทุกเวลาสวยตลอดเวลาเลยคุณผู้ชม ค่ะอืม
ใครอยากจะไปสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ยนะคะเที่ยวกันได้เลยที่ภูลังกานะคะแล้วอย่าลืมถ่ายรูปมาอวดพวกเราด้วย
นี่สำคัญมาก ค่ะใน
ไปเที่ยวแล้วสวยไปเที่ยวแล้วดีก็บอกต่อกันหน่อย